ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมไปดู
ก้นของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เรียนอยู่ปหกอายุสิบสองปี
ชั้นปหกโรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นสังกัดกอทมย่านทุ่งครุ
คือน้องเนี่ยถูกครูตีนะตีด้วยไม้พลองไม้พลองเรียนลูกเสือ
ใหญ่ยาวใช่ไหมคะ นี่ฮะ ก้นเนี่ยช้ำบวมไปหมด
เป็นเยอะเหมือนกันนะ ใช่ แล้วไม่ใช่คนเดียวนะฮะ ค่ะ
แม่ของน้องบอกว่าเพื่อนน้องที่ถูกตีแบบนี้ด้วยกันเนี่ย
คน โดนหมด แต่ตอนนี้ มีมาแจ้งความคนเดียว โดนกันหมด
ก็คือคุณแม่ที่พาลูกชายคนนี้มาแจ้งความที่สอนอทุ่งครุ
เมื่อช่วงสายสายวันนี้นะครับ แม่บอกว่าลูกชายอายุสิบสองนะครับ
อยู่ปหก โรงเรียนสังกัดกรทมย่านทุ่งครุ ถูกครูพละของโรงเรียน
ทำโทษด้วยการใช้ไม้พลองตีก้น จนก้นแตกช้ำ บาดเจ็บอะ
ลูกไม่ไปโรงเรียนนะฮะแม่มารู้ก็เพราะว่าเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้วันจันทร์นะครับสิบแปดพฤศจิกายน ลูกไปโรงเรียน
พอตอนเย็นกลับมาที่บ้าน ลูกซึมบอกว่าเจ็บก้น
พรุ่งนี้ไม่ไปเรียนแล้วนะ แม่ก็เค้นถามนะ
ลูกเนี่ยเปิดก้นให้ดู ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ลูกชายบอกว่าบ่ายเมื่อวานนี้ที่โรงเรียนเนี่ย
ลูกกับเพื่อนรวมหกคน ขึ้นห้องเรียนช้า
ทำให้ครูพระนะ ของโรงเรียนคนหนึ่งนะครับ
ลงโทษด้วยการใช้ไม้ซึ่งลักษณะคล้าย
พลองของลูกเสือ ขวดก้น ลูกชายโดนไปห้าหกที
ทำให้ก้นเนี่ยแตกช้ำเลือดไหลซิบเลยนะครับ
คือโดนตอนบ่ายอะแต่ตั้งแต่บ่ายยันเย็นเมื่อวาน
นั่งเรียนไม่ได้ ต้องยืนเรียนนั่งไม่ได้เลยนะฮะ อ๋อเจ็บไง
พอแม่รู้ก็เลยตัดสินใจเอาลูกมาแจ้งความ
เพื่อให้ลงโทษกับครูคนนี้ข้อหาทำร้ายร่างกาย
ส่วนเพื่อนของลูกอีกห้าคนเนี่ย
แม่บอกว่าถามไปยังผู้ปกครองแล้วนะ ผู้ปกครองของเพื่อนลูกเนี่ย
แต่ละคนก็ถูกทำโทษเหมือนกันมีบาดแผลเหมือนกัน
แต่ว่ายังตัดสินใจกันอยู่ว่าจะเอายังไง
แต่แม่ของน้องคนนี้บอก ดิฉันไม่รอ แจ้งความเลย แจ้งความเลย
เรื่องนี้ถือว่ายอมไม่ได้เห็นก้นลูกชายแล้ว
เห็นสภาพลูกชายแล้วรับไม่ได้จริงนะฮะ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณแม่นะฮะ ถามว่าดื้อไหมดื้อแต่ว่ามันก็ดื้อในในในในตัวของ
ทำลูกกับของคนอื่นอะ เดี๋ยวฟังทางครูหน่อยนะฮะเพราะว่าทีมข่าวของเราได้ไปถามคุณครูท่านนี้มานะครับ

แต่ยังไม่อยากจะให้สัมภาษณ์แบบเปิดตัวนะ

ครูบอกว่าเด็กในกลุ่มที่ถูกตีเนี่ย

ของรุ่นน้องที่เป็นเด็กป๓

แต่เด็กกลุ่มนี้
กลับวิ่งหนีขึ้นอาคารเรียน

แล้วช่วงที่วิ่งหนีขึ้นอาคารเรียน

แล้วก็มาแกล้งมาทำร้าย

นี่ครูอ้างว่าทำแบบนี้อีกค่ะ

แล้วก็ตีไปคนละหนึ่งครั้ง

อ้างว่าเดี๋ยวรอเพื่อนเข้าห้องน้ำอยู่

อันนี้ตามคำกล่าวอ้างนะ

เรียนเรียกมาตักเตือนแล้วก็ตำหนิแล้ว
เรื่องการทำโทษเด็กที่เกินกว่าเหตุ

ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ตอนนี้เครียดมาก

หลังจากนี้ก็ยังต้องถูกตั้งกรรมการ

แต่ท่านดูก้นเด็กอ้าวครู
บอกว่าตีทีเดียว คนละหนึ่งที แต่ครูไม่ได้บอกว่าใช้ไม้อะไรตี
แต่แม่บอกว่าเด็กบอกว่าถูกไม้พลองลักษณะเหมือนไม้พลอง
เป็นแผลใหญ่เหมือนกันนะคะ ค่ะ แต่โดนไปห้าหกที
เราก็ไม่รู้ว่าเขาก็ให้ข้อมูลกันอย่างนี้นะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องให้เด็กไปตรวจสอบร่างกายที่โรงพยาบาล
เพื่อเอามาเป็นหลักฐานทางคดีนะครับแล้วก็จะสอบปากคำฝ่ายต่างที่เกี่ยวข้อง
เด็กก็ต้องมีสหวิชาชีพเข้ามาร่วมด้วยนะครับ
แต่โรงเรียนแห่งเนี้ยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะฮะสองห้าหกหนึ่งอ่า
เคยตกเป็นข่าวดังมาแล้วครูพระสั่งเด็กนักเรียนวิ่งรอบสนามตอนแดดร้อนจัด
ตอนนั้นมีเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปีน้องเนิร์ดนะฮะนักเรียนชั้นปห้าเป็นลม
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลก็เป็นข่าวดังมาแล้วครั้งหนึ่ง นะฮะ อ่า ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอความคืบหน้าทางคดีกันต่อกันแล้วกัน